งานศพปลาทองสามตัวครับคุณผู้ชมฮะไปดูก่อน
คุณผู้ชมครับผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะผมไม่ได้พูดเล่นนะครับ

เขาก็รักของเขา ใช่น้ำแข็ง
นี่ครับเป็นพิธีสวดให้กับปลาทองตัวอ้วนกลมสามตัวมันตายพร้อมกันเลย
นะฮะเจ้าของเศร้ามากเลยนิมนต์พระมานะครับ
แล้วก็ทำพิธีสวดนี่แหละฮะ
คือไม่ใช่แค่สวดให้ปลาทองเท่านั้นนะยังมีการก่ออิฐทำเป็นเมนจุดไฟ
เผาศพปลาทองด้วยนะครับทั้งสามตัวเลยนี่นี่นี่เดี๋ยวจะหาว่าพูดเล่น
พอเผาเสร็จมีการเก็บกระดูกนะแต่น่าเสียดายที่ไฟมันไหม้หมดไม่เหลือเลย
มีคนมาถามคอมเมนต์ต่อว่าทำบุญร้อยวันให้ปลาด้วยไหม
แต่มีคนหนึ่งมาถามถึงเลขฝาโลงฮะแม่เจ้าของฮะไม่มีคลิปไม่
ไม่มีเลขฝาโลงแต่มีเลขปลาทองสี่สามครับ

เอามาจากไหนผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เขาบอกว่ามีเลขประทองสี่